การที่สัตว์มันคลอดลูกหรือตกลูกออกมาบางชนิดบางสายพันธุ์เขาเชื่อว่ามันมาจะให้โชคให้ลาบ
โชคให้ลาบแบบไหนไปดูพร้อมกันเลยฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่มีลักษณะแปลกไปจากปกติ
ความแปลกของแต่ละตัวเป็นอย่างไรตามไปดูเลยครับ
ชาวบ้านในจังหวัดปราจีนบุรีพบไก่แปลกมีสิบเอ็ดนิ้วแถมเล็บยังคล้ายพญาคุด
จึงพากันตีเป็นเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
ไก่แปลกตัวนี้เป็นเพศเมียมีสิบเอ็ดนิ้ว
ถูกเลี้ยงไว้ภายในบริเวณบ้านพักเลขที่สองศูนย์เก้าหมู่สี่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คุณภัยศาลมิ่งพาเจ้าของไก่เล่าว่าชอบเลี้ยงไก่ชนไว้เพาะพันธุ์
ซึ่งไก่แปลกตัวนี้เป็นไก่ชนพม่า
มีความแปลกก็คือเท้าข้างหนึ่งมีห้านิ้วส่วนเท้าอีกข้างมีหกนิ้ว
รวมแล้วมีสิบเอ็ดนิ้วซึ่งเขาเองก็เลี้ยงไก่มานานแล้ว
แต่ไม่เคยเห็นไก่แปลกแบบนี้มาก่อน
เพราะปกติแล้วเท้าไก่จะมีนิ้วข้างละสี่นิ้ว
แถมไก่ตัวนี้ยังมีเล็บคล้ายพญาครุฑอีกด้วย
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะนำโชคลาภมาให้
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอดู
พร้อมทั้งตีเป็นเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชค
ส่วนชาวบ้านบางคนก็บอกว่าจะนำเลขที่บ้านไปเสี่ยงดวงกันด้วย
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีพบแพะสุดแปลก
มีตาเดียวไม่มีจมูกแต่ยังมีชีวิตอยู่
ไปกันที่ฟาร์มสุขโฮมสเตย์
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดอุทัยธานี
ที่นี่ได้เลี้ยงแพ้เพื่อขายให้ผู้สนใจ
นำไปเลี้ยงต่อจำนวนกว่าเจ็ดสิบตัว
คุณสุภรัฐจิตหลังเจ้าของฟาร์มเขาเล่าว่า
แม่แพะที่ชื่อว่านางเกราะได้คลอดลูกแพะออกมา
ทำให้ตนต้องตกใจแล้วก็อึ้ง
เพราะแพ้ตัวที่ออกมามีตาเดียวแถมไม่มีจมูกแต่มีปาก
ซึ่งลูกแพะตาเดียวตัวนี้ร่างกายยังคงแข็งแรงดี
ยังร้องและขยับตัวได้เหมือนลูกแพ้ทั่วไป
แต่ด้วยความที่ลูกแพ้ตาเดียวตัวนี้ไม่มีจมูกไว้หายใจ
ก็เลยต้องหายใจที่ช่องปากเพราะมีอาการเหนื่อยและอิดโรยมาก
ซึ่งคาดว่าคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน
และเชื่อว่าเจ้าแพะตาเดียวตัวนี้มาให้โชคกับครอบครัวตัวเองแน่นอน
เจ้าของฟาร์มยังบอกอีกว่าหากเจ้าแพะตาเดียวจากไปเขาก็จะนำไปฝัง
แต่หากว่ารอดมีชีวิตอยู่ก็จะให้คนที่สนใจนั้น
เข้ามาดูความประหลาดของลูกแพ้ตัวนี้อย่างแน่นอน